มันไม่สามารถทำนาได้

และประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งและกำหนดอัตราชดเชยเลย
ว่าไม่ให้ทำนานะไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่ม
รัฐจะชดเชยให้เท่านี้ แล้วไม่ต้องทำนา
เขาจะได้ไปจับปลาเขาจะได้ไปทอเสื่อ
เขาจะได้เข้าไปใช้แรงงานในกรุงเทพหรือในหัวเมือง
เขาจะได้หาทางอื่นในการทำมาหากิน
เขารู้ว่าว่าอะไม่ได้ทำนาแน่ แต่ไม่ใช่ใช้วิธีที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
คือไม่พูดความจริง แล้วเมื่อให้ชาวนาไปมีหวังในการทำนา
แล้วก็ไปจับเขาเมื่อเวลาเขาสูบน้ำ
มันเป็นการทะเลาะกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐ
ในพื้นที่กับเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่ง ทั้งสองฝ่ายไม่สบายใจอยู่ดี